สัปดาห์นี้มีทีเด็ดอะไรบ้างไปติดตามครับ
จังหวะนี้สุธิพรกัดเจริญได้บอลตรงกลาง
ลองจะจ่ายให้เพื่อนแต่แตะบอลขึ้นหน้าไปซะงั้น
มเกษมบัณฑิตพบมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ดึง หนึ่งสอง หลบวรปัตรจิวจรัสวงในพื้นที่แคบ
เสียดายจังหวะสุดท้ายจ่ายย้อนหลังให้เพื่อน
จอดโดนรุมกินโต๊ะของกิติพงศ์โพชัยกัปตันทีมกุ้งสายฟ้า
ใช้ความสามารถเฉพาะตัวหนีออกมาได้
ไร้แค่พลี่ทั่วโมล่าเกิดเข้าทางลอด

ใช้ทุกทักษะทั้งพลิกทั้งหมุน
เล่นงานแข้งแบงคอกเกือบทั้งทีม
สุดท้ายอธิวัฒน์พิบาลสิงห์ต้องตัดฟาว